ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดราชบุรี
มีชาวบ้านเขาไปพบศพผู้หญิงคนนึงค่ะ
อืดอยู่ในคลองชลประธานที่ราชบุรีนะคะ
ชาวบ้านบอกว่าก่อนที่จะพบศพเนี่ยเขาได้กลิ่นแบบ
กลิ่นเหม็นผิดปกติโชยมาจากต่อหม้อสะพาน
พอชะโงกหน้าดูปรากฏว่าเป็นศพผู้หญิงขึ้นอืดลอยน้ำอยู่ในคลองชลประทาน
ตำรวจสพกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
ได้รับแจ้งจากชาวบ้านนี่แหละค่ะว่าพบศพลอยน้ำมาที่คลองชลประทานบ้านหนองกลางด่าน
ก็เลยประสานเจ้าหน้าที่มูลนิธิรวมใจการกุศลราชบุรีไปตรวจสอบ
ศพเนี่ยติดอยู่ที่ต่อหม้อใต้สะพานนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยกันนำร่างขึ้นมาเป็นศพผู้หญิงค่ะ
อายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีแต่ว่าสภาพศพเนี่ยคุณผู้ชม
ผมหลุดหมดทั้งศีรษะเลยนะคะ
ใส่เสื้อกีฬา ใส่กางเกงขาสั้นสามส่วน
ใส่เสื้อชั้นในแต่ไม่ใส่กางเกงใน
และจุดสังเกตก็คือที่หลังของศพผู้หญิงคนนี้ค่ะ
มีรอยสักสักลายมังกร
แต่สภาพศพก็คือขึ้นอืดแล้วนะคะ
แล้วก็โอ้โหส่งกลิ่นไปทั่วคาดว่าเสียชีวิตมาแล้ว

จากการสอบสวนเบื้องต้นศพนี้น่าจะลอยมาจากที่อื่นค่ะ
แล้วก็มาติดอยู่ที่ต่อหม้อสะพาน
แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นจนชาวบ้านเขาได้กลิ่น
แล้วเขาก็เห็นก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบ
เบื้องต้นนะตอนนี้ยังระบุไม่ได้นะคะว่า
จมน้ำเองหรือถูกฆาตกรรม
ก็เลยลงบันทึกประจำวันเป็นหลักฐานก่อนค่ะ
ส่งศพให้สถาบันนิติเวชจังหวัดราชบุรีผ่าพิสูจน์
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไปนะคะ
ส่วนถ้าใครรู้จักหรือว่าคุ้นว่าเป็นคนที่เรารู้จัก
มีรอยสักอยู่ข้างหลังก็สามารถติดต่อไปที่เจ้าหน้าที่ได้นะคะ